เมื่อช่วงปลายสัปดาห์มีดราม่าเกือบฝรั่ง

ฝรั่งเขามาพูดถึงเรื่องราวของตำรวจ

เขาบอกว่าโดนตำรวจปรับข้อหาที่ท่อไอเสียของมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ
ส่งเสียงดังโดนปรับ หนึ่งพัน บาท
ก็เลยออกมาโดนหากินกันแบบนี้เลยเหรอ
เราไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ขับรถดีๆอยู่ขอนแก่นครับอยู่ตรงเนี้ยที่จะเลี้ยวเข้าไป
เซนเตอร์ครับที่ผมจะไปเทศงานอยู่พอดีคนเขาก็ปรับบอกว่าเออต้องจอดรถฝรั่งฝรั่งชีนะผมก็เลยจอดอันนี้ก็บอกว่าเสียงท่อมันดังได้ซื้อมาจากบริษัท
แบบนี้เลยเราบอกว่าต้องเสียเขาปรับตั้งพันหนึ่งพุ่นแล้วสินะแล้วพ่อแม่พี่น้องช่วยแชร์คลิปนี้ไปเรื่อยๆเด้อ
แต่ว่ายังไงผมก็จะไปจ่ายอยู่

ก็เป็นอ่านอัดคลิปด้วยเสียงแล้วก็สำเนียงภาษาอีสานเลยนะคะ

สำหรับฝรั่งคนนี้นะคะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เขามีชื่อไทย นายเหนือเมฆ
โพสต์คลิปผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวก็เป็นกล้องหน้ารถเซลฟี่
ไม่ใช่กล้องหน้ารถสิกล้องหน้ามือถือพูดภาษาอีสานนะคะ
เขาเล่าเหตุการณ์ค่ะบอกว่าหลังจากขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงาน
แล้วก็ถูกตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นเรียกปรับ
ข้อหาใช้ท่อไอเสียไม่มีเครื่องระงับเสียงเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท
แต่หนุ่มฝรั่งคนนี้ก็ยืนยันนะคะว่าตอนซื้อรถมาจากบริษัท
ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วไม่ได้ไปตัดแปลงอะไร
แต่ว่าก็ยินดีที่จะจ่ายค่าปรับ
พร้อมกับระบุข้อความว่าอยู่ในเมืองวันแรก
ตำรวจหากินเงิน หนึ่งพัน บาทเฉย เพราะเห็นว่าเป็นฝรั่ง
ใบขับขี่อะไรก็มีหมดผมทำถูกต้องตามกฎหมาย
คลิปนี้นะคะก็มียอดวิวล่าสุดกว่า สาม ล้านครั้ง

แล้วก็วิพักษ์วิจารณ์ถึงตำรวจเป็นจำนวนมากค่ะ
บอกว่าเรื่องของท่อดังไม่ดังหรือว่าโดนปรับขนาด
ไม่ได้หวัดเสียงเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะครับ
ยังไงก็อยู่เมืองไทยถ้าผิดจะให้จ่ายก็จ่ายไป
แต่ปัญหาที่สงสัยมากเนี่ยคือทำไมคันอื่นโดนข้อหาเดียวกัน
แต่ราคาไม่เท่ากัน
มันน่าจะมีเรทมาตรฐานไม่ใช่ทำตามใจตำรวจ
ไม่ได้หวัดเสียงนี่คือสำเนียงอีสานใช่ไหม

เหรอคะหรือมันเป็นศัพท์หรือเปล่าอะเสียงมอเตอร์ไซค์หวัดเสียง

วัดวัดวัดเขาต้องวัดเสียงป่ะ

เออ แต่อันนี้เขาเขียนเหมือนหวัดเป็นไข้หวัดนะคะ ก็
นี่แหละค่ะด้านพันตำรวจโทเกียรติภูมิสุวรรณไตรนะคะ
รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลเพียงสั้น
ค่ะว่าเท่าที่ทราบจากรายงาน
พบว่ารถจักรยานยนต์ของฝรั่งมีเสียงดังจริง

ทางนี้จะขอตรวจสอบรายละเอียดข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ

แต่เราไม่ได้ เป็นเอ่อ สนิทกับ บิ๊กไบค์ อืม อ๋อเออ อันนี้ก็บอกเปลี่ยนโช้คเหมือนกันแต่ซื้อมาจากบริษัท
คือถ้าเป็นเครื่องเสียงเนี่ยมันก็ยังพอมีอยู่เนอะ
คุณผู้ชมใครรู้นะถ้าสมมุติว่ามันเป็นศัพท์เฉพาะ

เขาว่าหวัดเมื่อกี้ใช่ไหม เออ ใช่หวัดเสียงดิฉันกำลังหาอยู่เนี่ย สงสัยสงสัยนะคะ